เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบ slow life กันที่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ที่นี่เป็นชุมชนเล็กที่ไม่เล็กเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก
พร้อมกับใบตองจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับสายน้ำด้วย

แต่ว่ามันจะมีเสน่ห์ยังไงนั้นเดี๋ยวตามใบตองไปดูกันค่ะ
เดินมาไม่ไกลก็เจอชาวบ้านได้ปูมาเยอะแยะเลยค่ะ
ว้าว จะเป็นปูอะไร จะมีวิธีการจับยังไง
ใบตองว่าเราไปดูกันดีกว่า
อยากขโมยนะคะแต่ไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไงจริง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือเข็มขัดปูค่ะ
เริ่มจะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่มากขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
คุณพี่เขาเป็นมือหนึ่งของการจับปูของที่นี่เลยค่ะ
รอบเอวของคุณพี่เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สามพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหไทยแลนด์
และหากมาชุมชนลีเล็ดสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือการนั่งเรือชมธรรมชาติ
และความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าชาย

และวันนี้ผู้ใหญ่สมชายขออาสาพาใบตองไปค่ะ
ผู้ใหญ่คะที่เราล่องอยู่นี่คือป่าชายเลนทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับทั้งหมดป่าชายเลนในตำบลเล็ดนะครับมี

ที่นี่จะมีป่าชายเลนที่ลุกคืบไปในทะเลนะครับปีละหลายร้อยไร่
เหตุที่เกิดป่าเพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแล
แล้วก็คนในชุมชนไม่ให้เรือที่ผิดกฎหมายเข้ามาบริเวณชายฝั่งนะครับ
เรือพวกนี้จะมีโซ่นะครับมันทำลายต้นไม้
ต้น ทำลายรากไม้ต้นกล้าไม้ใช่ไหมคะ
คือห้ามให้เรือผิดกฎหมายเข้ามาเลยใช่ไหม

ก็จะมีแต่เรือของคนในชุมชนเท่านั้นนะคะผู้ใหญ่
รือต่างพื้นที่ก็มาที่นี่นะ ครับที่นี่จะมีป่าบุก ทะเลเมื่อ อืมค่ะ
ป่าบกทะเลระบบน้ำระบบนิเวศดีทำให้มีทรัพยากรสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลา
ชาวบ้านที่นี่ก็สามารถไปจับทรัพยากรสัตว์น้ำ มาแปรรูปจำหื น่าย อ ม
ไม่ต้องไปหากินไม่ต้องเร่ร่อนขาย
ไปซื้อก็คือเอาที่มีอยู่เนี่ยมาทำกินถ้าเหลือก็ขาย
เมื่อสักครู่นี้คือเราล่องเรือมาค่ะผู้ใหญ่
ไม่ต้องจะเห็นว่าทางมันยังแคบอยู่ใช่ไหม
แต่ร่องไว้สักพักมันกว้างกว้างขึ้นกว้างขึ้น
ตอนนี้เราถึงทะเลยังคะเราออกทะเลไปหรือยังคะ
ซึ่งเล็กและเป็นรอยต่อของอำเภอท่าฉางอำเภอพุนพิน
อำเภออำเภอพุนพินเนี่ยมีตำบลเดียวที่ติดทะเลคือตำบลลีเล็บ

เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวบ้านดอนนะครับ

แล้วอย่างนี้คือนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวชม

อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยคำนึงถึงเรื่องของการ
ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วย

นะครับแล้วก็ไปเป็นไปกับพวกสัตว์น้ำ

ที่นี่จะมีปลาโลมาเข้ามาริมสัตว์น้ำตัวเล็กนะครับ
เป็นโลมาสีชมพูนะ
ปลาโลมาสีชมพูโอ้โห
ถือว่าระบบนิเวศแถวนี้นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากสูงมาก
เห็นเมื่อกระโดดดึงตลอดเลย
ตอนแรกกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นปลาโลมา

กำลังหาสัตว์ทะเลกันอย่างขมักเขม่นค่ะ

มีวิธีการจับกุ้งอย่างการช้อนกุ้งอีกด้วยค่ะถือเป็นวิถี
งดั้งเดิมดูจากท่าทางการช้อนกุ้งแล้วเรียกได้ว่าได้ทั้งกุ้งได้ทั้งสุขภาพ
และทั้งหมดนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและสะท้อนให้เห็นวัฏจักรของการพึ่งพาอาศัยกันของคนกับธรรมชาติ
ชาวบ้านช่วยต่อลมหายใจให้ธรรมชาติ
ธรรมชาติเองก็ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ใบตองสัมผัสได้ถึงความผูกพันกับสายน้ำ
และชุมชนแห่งนี้ถือเป็นต้นแบบของชุมชนเข้มแข็ง
ชาวบ้านทุกคนหวงแหนถิ่นรักบ้านเกิด
ใบตองสัมผัสได้ถึงเสน่ห์
ความเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่สมบูรณ์แบบค่ะ

ใบตองจะพาไปดูการทำกะปิที่บ้านลีเล็ด
และชิมอาหารปากใต้รสเด็ด

ไหวไหม ไหวค่ะ ไม่มีคำว่าไม่ไหว
สักครู่ค่ะ
ไทยแลนด์
โอโหไทยแลนด์